ของการเตือนภัยฉลามกันบ้าง
ที่ออสเตรเลียไม่ใช่แค่จิงโจ้จะเยอะนะฉลามก็เยอะด้วย
เขามีสถิตินะคะว่าปีนี้คนที่ได้รับบาดเจ็บจากฉลามกัดเพิ่มมากขึ้น
มีผู้บาดเจ็บนะคะในออสเตรเลีย สิบแปด คนแล้วก็เสียชีวิต สอง คน
ก็เลยมีการสร้างทุ่นลอยอัจฉริยะเตือนภัยฉลาม
มาทดลองใช้ในหาดบอนไดเป็นที่แรก แล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจด้วยนะคะ ที่หาดบอนไดในนคร
ซิดนีย์รัฐนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียแห่งนี้ค่ะ เป็นที่แรกที่มีการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ป้องกันฉลาม
โดยเป็นระบบทุ่นลอยน้ำอัจฉริยะแบบนี้
มีการที่เอาไปติดตั้งเครื่องส่งเสียงสะท้อนใต้น้ำ
หรือว่าระบบโซน่าอยู่ห่างจากฝั่งประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ

โดยทุ่นนี้นะคะจะส่งสัญญาณเตือนแบบเรียลไทม์เลยค่ะแล้วก็ส่งตรงมายังมือถือของหน่วยงานยามฝั่งผ่านสัญญาณดาวเทียม
ถ้าหากว่าสามารถตรวจจับวัตถุหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่มีขนาดใหญ่กว่า สอง เมตร ลอยเข้ามาใกล้รัศมีที่กำหนด ก็จะสามารถแจ้งรายละเอียดของขนาดและพิกัดที่พบได้
โดยก็จะพบว่าวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตนี้เป็นอย่างไร

สำหรับการติดตั้งทุ่นลอยอัจฉริยะนี้
ก็จะติดตั้งต่อเนื่องประมาณหนึ่งเดือน
เป็นการทดสอบระบบและก็ประสิทธิภาพ
ก่อนที่จะขยายพื้นที่อื่นต่อไป

ก็พบว่ามีเหตุฉลามทำร้ายคนทั่วโลกถึง เก้าสิบแปด เหตุการณ์ค่ะ
โดยในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต หก คน
แต่ว่าเฉพาะในประเทศออสเตรเลีย
มีผู้ถูกทำร้ายโดยฉลามมากถึงสิบแปดคน

จะมีเหตุฉลามเข้ามาทำร้ายคนเพียงแค่สองครั้งในช่วง แปดสิบห้า ปีที่ผ่านมาก็ตามนะคะ